คุณผู้ชมมาดูความรักของน้องหมาสองตัว

หมาตัวหนึ่งเนี่ยหัวไปติดในลูกกรงเป็นตะแกรงรั้วเหล็กนะฮะ
อีกตัวหนึ่งค่ะทำอะไรไม่ได้ได้แต่เห่า
ให้ชาวบ้านชาวช่องที่เขาขับรถผ่านแถวนั้นมาช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาคิดว่ามันสองตัวเนี่ยจะกัดกัน
แต่เปล่าเลยค่ะสุดท้ายแล้วไอ้เจ้าตัวนี้เห่าหอน
เรียกชาวบ้านมาช่วยไอ้ตัวนี้ค่ะ

ถ้าแปลได้คือแบบช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยเพื่อนผมด้วย ช่วยเพื่อนผมด้วย

และสุดท้ายต้องถึงมือกู้ภัย

น่ะสิเดี๋ยวต้องดูก่อนว่านี่ตัวผู้หรือเปล่า อันนี้ตัวผู้ติดอยู่หรือเปล่าอันนี้ตัวเมีย
กู้ภัยพิทักการมาช่วยแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกที่ช่วยก็คือเอาน้ำมันมะกอกมาหยอด
เพื่อที่จะให้มันลื่นแล้วก็เอาหัวไอ้สุนัขที่มันติดอยู่เนี่ย
เอาออกมาแต่เอาออกไม่ได้ค่ะ
สุดท้ายสิ่งที่กู้ภัยทำก็คือต้องใช้ตะแกรงเนี่ย
งัดแงะออกมานะคะเปิดช่องเปิดช่อง

ไม่ได้จริงสุดท้ายต้องเอาตะแกรงมางัดแบบนี้

เออ แฉลงค่ะแฉลงมางัดแบบนี้นะคะ หน้าหน้าคือแบบ
แล้วสุดท้ายก็ออกได้ ออกได้ ออกสิออกยัง

ออกออกมาทุกคนก็ลุ้นกันแล้วค่ะ
เจ้าหมาเพื่อนรักที่มันไปเรียกคนมาช่วยมันลุ้นสุดตัว

ประหนึ่งว่าฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องไงค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือในบ้านซอยบ้านรังแรงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
ส่วนนี้ค่ะเจ้าหมาเพื่อนรักเพื่อนแท้ฉลองชัยด้วยกัน
ผมเดาคือตัวข้างนอกคือตัวเมียข้างในตัวผู้
ตัวเมียเนี่ยไปอ่อยเขาแล้วตัวผู้เนี่ยจะออกมาหาตัวเมียแล้วก็คอติดอยู่อย่างนั้น
คือสายตามองแต่ตัวเมียลืมดูไปไงว่ามันมีตะแกงอยู่
แต่สุดท้ายก็ช่วยเหลือออกมาได้นะคะเป็นภาพความน่ารักของหมากับหมา
ฉลาดเนอะ ออกไปหาตัวเมียซะหน่อยออกไม่ได้ จะเทศซะหน่อยจ่อยเลย

ออกมาแล้วจ้าแบบนี้นะคะ